มีข่าวดีมาฝากสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีหนี้ครับเนื่องจากว่าล่าสุด
ที เอ็ม บี ธนชาติเขาบอกว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็ปลดหนี้ให้กับมนุษย์เงินเดือน
มีการทำโครงการรวบหนี้ขึ้นมาครับนายปิติตันทะเกษมครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารทหารไทยธนชาติหรือว่า ที เอ็ม บี ธนชาตินะครับ
บอกว่าเรื่องหนี้สินของคนไทยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ
ที่ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาติให้ความสำคัญเพราะตอนนี้จากข้อมูล
เพราะว่าหนี้ภาคครัวเรือนก็สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี นะครับ
ก็เห็นถึงเรื่องของภาระรายจ่ายที่สูงมากเกินรายได้ของประชาชน
ทำให้สถาบันการเงินเองก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นในการปล่อยกู้อย่างมีคุณภาพอัตราดอกเบี้ยเองก็ต้องเป็นธรรมนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยสถิติของลูกค้าว่าคนไหนมีโอกาสที่จะไม่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ย
ผู้กู้ได้ผู้กู้เองก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่ดีขึ้นนะฮะ
ตามคะแนนเครดิตที่ตัวเองมีนะครับก็คือใครเครดิตดีก็ดอกเบี้ยก็ถูกลงนะครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นอัตราเหมารวมเหมือนปัจจุบัน
ส่วนคนที่เป็นหนี้อยู่แล้วครับธนาคารก็มีโครงการรวบหนี้นะฮะ
เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระหนี้สินช่วยคนที่เป็นหนี้ให้มีสภาพคล่องมากขึ้น
ดอกเบี้ยให้ตั้งเป้าหมายไว้ในสามปีเนี่ยจะสามารถรวบวงเงินหนี้ได้ประมาณ
หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทแล้วก็ลดดอกเบี้ยได้ไม่ต่ำกว่าไม่น้อยกว่า สองพัน ล้านบาทนะครับ
ด้านนายนฤทธิ์สถาผลเดชะนะครับสถาผลเดชานะเป็นหัวหน้าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ
ที ที บี จนะธนาคารทหารไทยธนชาติเองก็บอกนะครับว่า
นโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยต้องใช้เวลานะฮะและต้องใช้เงินกว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ย
ถึงแม้จะยังไม่เกินกรอบเพดานหนี้สาธารณะแต่ว่าต้องระวัง
เพราะว่านักลงทุนเองก็จับตามองในเรื่องนี้ว่ามันจะส่งผลกระทบกับเรื่องของการเงินการคลังอย่างไรบ้างนะครับ